คุณผู้ชมคะว่ากันด้วยเรื่องของการเปิดประตูรถแล้วไปกระแทกคันข้าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คนเปิดประตูรถไปกระแทกใช่ไหม
คันข้างมีคนนั่งอยู่ในรถป้าแกไม่ยอมค่ะ
ขนาดว่าย่อขอโทษแล้วก็ไม่ยอมจะเรียกประกันมาเคลมก็ไม่ยอม
เนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม จังหวะตอนที่เปิดมาคุณผู้ชมเห็นไหม
พอกระแทกเสร็จแล้วเมื่อกี้เนี่ยเธอว่าย่อแล้วนะ
คันดำว่าย่อคนในคันขาวแล้วแต่คันขาวไม่ยอม
อีกอะค่ะเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วอะไรคะนั่นเขาพูดภาษาอังกฤษเหรอคะอยู่นี่เหรอคะ
เขาชี้ให้ดูค่ะเขาชี้ให้ดูว่าอยู่นี่ไม่ได้มีความหมายอื่นใด
แต่เหตุการณ์นี้นะที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม
คือคันสีดำเขามากันสี่คนจะไปทานกาแฟไง
แล้วพอคนในรถคันสีดำเปิดประตูไปกระแทกคันสีขาวมีคุณป้าอยู่
คุณป้าไม่พอใจใช่ไหมมีการเปิดประตูกระแทกกลับมาแล้ว
ทีแรกคิดว่าเรื่องจบแต่ยังไม่จบค่ะเพราะอะไร
เราไปคุยกับฝั่งผู้เสียหายคุณวิวคุณวิวเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอะนะ
ที่เพื่อนเปิดประตูไปกระแทกคันขาวคิดว่าไม่ได้แรงมาก
เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลยป้าเนี่ยอ้าประตูมากระแทกคืน
คิดว่าจบปรากฏว่าตอนเข้าไปดื่มกาแฟในร้านสักครึ่งชั่วโมง
กลับมานะมาที่รถซุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะให้ดูภาพรถค่ะ
รถเนี่ยโดนกรีดเป็นรอยยาวเลยอะฝั่งประตูคนขับอะค่ะ
ตกใจว่าเฮ้ย นี่โดนขนาดนี้เล้ ยเหรอ โอ
ทีนี้ไปขอกล้องวงจรปิดดูค่ะปรากฏว่ารถคู่กรณีรถคันขาวนี่แหละ
มันมีจังหวะคือเราเห็นไม่ชัดหรอกนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูมันมีภาพจังหวะที่คันขาวเปิดประตูออกมา
แล้วเหมือนกับคนในคันขาวจะก้มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เราก็ไม่รู้ว่าเขากรีดประตูหรือเปล่าอะ เออื ซึ่ง พอ อ ม
คุณวิวเนี่ยนะคะบอกว่าเนี่ยตัววิวเนี่ยเชื่อแน่เลยว่าคันขาวน่ะ
เป็นคนทำเป็นคนกรีดรถเดี๋ยวลองฟังคุณวิวหน่อยนะคะ ค่ะ
เรามั่นใจไหมคะว่าเป็นแบบคู่กรณีทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
รถเพิ่งล้างมาเลยค่ะไม่ไม่มีรอยขูดตรงตรงนี้
แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดแล้วมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร
คือรอยอะค่ะ มันเป็นรอยที่ถูกจงใจกรีด
จน ตัวสีรถถลอกม้วนออกมา
มันคือลึกจนเข้าเนื้อตัวถังรถจนไม่สามารถที่จะขับออกได้
ถ้าดูจากรูปจากพฤติการเทียบกับรอยแผลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความสอดคล้องกันหมดเลยที่จะเป็นไปได้ เพราะถ้าแค่คนเดินผ่าน

กระดุมขูดกระเป๋าขูดอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ไม่ได้เป็นแผลขนาดนี้ เนี่ยค่ะ
พอเธอบอกว่าเธอเชื่อเลยว่าเธอโดนกรีดแน่
ทีนี้ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สนบังนา
ตำรวจก็บอกว่าพอไปเทียบดูร่องรอยความเสียหาย

น่าจะเป็นจังหวะนี้ไหมคะ ใช่ไหมคะที่สงสัย ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเปิดประตูมาแล้ว เหมือนกับประตูมันก็บังไว้อืม
มันเห็นไม่ชัดหรอกค่ะ แต่เดี๋ยวตำรวจจะตามตัวรถคันขาวมานะ อ่า
แล้วเดี๋ยวจะมาสอบปากคำแล้วต้องฟังความจากทั้งสองฝ่ายด้วย
ค่อยดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
จากการที่ไปขอโทษเขาตอนนี้ก็กลายเป็นผู้เสียหายเลยนะคะ ใช่